ออกเดินทางไปค้นหาเรื่องราวความเชื่อทางภาคเหนือกันบ้างครับคุณผู้ชม
ตามรอนภัทรพลไปยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีทั้งตำนานและความอันซีนของประติมากรรมอันวิจิตรงดงามของจังหวัดลำปางจะเป็นที่ไหนบ้าง

ถ้าพูดถึงจังหวัดลำปางนะครับแน่นอนว่าจังหวัดนี้นะครับ
ยังคงอารยธรรมล้านนาไทยแบบดั้งเดิมเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิถีชีวิต
ขนบธรรมเนียมประเพณีต่างหรือว่าวัดวาอารามนะครับ
ทุกคนครับที่นี่นะถ้าเกิดไม่บอกว่าอยู่ที่ประเทศไทยจังหวัดลำปางนะครับ
ผมจะคิดว่าผมอยู่ที่ประเทศเมียนมาเลย
ด้านหลังนะครับคือวัดจองคาครับหรือวัดชัยมงคลนะครับ
เป็นวัดที่มีศิลปะประเทศเมียนมาที่สวยงามมากๆเลยนะครับ
เป็นอันซีนของจังหวัดลำปางเลย ชักอยากจะรู้ประวัติแล้วนะครับ
เป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปหาท่านเจ้าอาวาสวัดจองคากันเลยครับ
วิหารวัดจองคาแห่งนี้ได้รับรางวัลอนุรักษ์ศิลปะสถาปัตยกรรมดีเด่น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
สร้างโดยหม่องงวยซิน อดีตเจ้าเมืองมะละแหม่ง
มาทำธุรกิจค้าไม้สักที่เมืองลำปางแห่งนี้เมื่อร้อยกว่าปีก่อน
เพราะฉะนั้นพูดได้เต็มปากเลยว่านี่คือวัดเมียนมาขนาดแท้เลยครับ
จากงานสถาปัตยกรรมแล้วภายในก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบเมียนมาแท้
ที่ผมต้องมากราบให้ได้เลยครับ
พระประธานนี้เอามาจากประเทศเมียนมาร์เมืองมันนาเลเนอะ

ยิ่งใหญ่อลังการจริงๆว่าไหมครับ
มาวัดแห่งนี้เหมือนได้ไปกราบพระมหามยมุนีที่เมืองมันดาเลย์ประเทศเมียนมาเลย
ซึ่งปกติคนไทยที่ไปไหว้พระมหามายมุนี
ก็จะไปเฝ้ารอชมพิธีล้างหน้าพระมหามยมุนีตอนเช้ามืด
แต่วันนี้ผมได้รับเกียรติมากจากทางวัด
ให้ขึ้นไปเช็ดหน้าพระมหามยมุนี พระประธานของวัดจองคาแห่งนี้
รู้สึกปลาบปลื้มและตื้นตันใจจริงๆ
นี่คือประวัติของพระพุทธเจ้าทั้งหมดเลยเนาะ
ก็คือที่มีนั่งรถม้ามีรถม้าอะไรเนอะ
เทวดาเนรมิตเทวทูตทั้งสี่เนอะ
คนแก่คนเจ็บแล้วก็คนตายแล้วก็ไปพบนักบวชอะ
ก็คืออยู่ตรงตรงกลางตรงนี้เนาะ
นี่แหละครับ ความสวยงามประณีตและแฝงไปด้วยเรื่องราวพุทธประวัติ
ที่ทำให้คนมาเที่ยวชมวัดจองคาแห่งนี้ ได้เรียนรู้พุทธศาสนาได้อย่างรื่นรมจริงๆครับ
อันนี้ก็คือนกยุงเนอะเป็นสัญลักษณ์ของพระอาทิตย์
เวลาพระอาทิตย์ขึ้นใช่ไหมมันก็จะสายแสงเหมือนกับนกยูงลำแพน
คือจะตั้งทางทิศตะวันออก กระต่ายตัวนี้หมายถึงกลางคืนหมายถึงพระจันทร์เนาะ
ลงมาอยู่ทางทิศตะวันตก เห็นไหมครับ ว่างานประดับตกแต่งของวัดนี้
เขาแฝงไปด้วยความหมายลึกซึ้งจริงไม่ใช่แค่สวยงามอย่างเดียว
ที่ผมเดินเข้ามาแล้วสะดุดตามากๆนะครับโบโบ

อันนี้เป็นองค์แรกของในนครลำปางแห่งนี้

มาแตะที่ตรงมือขวาที่ชี้
เราก็ขอปรารถนาขอได้ข้อเดียว
ได้รู้วิธีการไหว้เทพทันใจแล้ว จะรออะไรล่ะครับ ถือโอกาสขอพรซะเลย
ศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนดูจากผ้าแพร่เจ็ดสีที่แขนท่านสิครับ
ลำปางไม่ได้มีวัดแค่วัดเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปอีกวัดหนึ่ง
ซึ่งสวยงามไม่แพ้กันอยู่ใกล้ๆนี่เองครับ

ตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนะครับ
เป็นอันซีนที่ผมจะบอกว่าวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ย
มาดูกันว่าจะสวยงามมากแค่ไหนถ้าพร้อมแล้วนะครับผม

อันซีนลำปางที่ผมบอกก็คือ วัดพระธาตุดอยพระชานแห่งนี้ครับ
แต่จะอันซีนขนาดไหนตามผมไปพร้อมกับพี่เอม
ประชาสัมพันธ์ของวัดกันครับ รับรองว่าดูจบแล้ว
จะอยากมาเที่ยวลำปางแน่นอน
ถึงแล้วนะครับผมที่บริเวณวิหารสมเด็จองค์ปฐมนะครับ
เดินขึ้นมาจากด้านล่างถึงด้านบนนี้กี่ขั้นครับ
หกร้อยสี่สิบขั้น หกร้อยสี่สิบขั้น
สำหรับใครที่ยังมีแรงอยู่นะครับเด็กวัยรุ่นเพื่อนนะ
เดินขึ้นมาได้แต่สำหรับใครที่เดินไม่ไหวแล้วครับ
ทำยังไงได้บ้าง มีรถรับส่งค่ะมีรถบริการรับส่งค่ะ
นี่เดินขึ้นมาก็เหนื่อยมากเลยเนี่ย น้องนั่งรถมาไม่ใช่เหรอคะ
แหมพี่แอมก็พูดไปนะครับ จับโป๊ะรอนกันกลางหน้าจอขนาดนี้
ก็บันไดตั้งหกร้อยสี่สิบขั้นนะครับใครไหวนี่ไปก่อนเลย
ผมขอนั่งรถดีกว่า จะได้เก็บแรงไว้ชมความงามของวัดนี้
เพราะวัดนี้เขาสวยแบบสุดจริงจะมีอะไรบ้างตามมาดูกันเลยครับ
ตอนนี้นะครับอยู่ที่บริเวณหน้าวิหารแล้วครับ

อันนี้วิหารสมเด็จองค์ประถมนะคะ ทุกอย่างนะคะจะเป็นการกำกับดูแลความประณีตค่ะ

เพราะว่าเห็นจากตัวงานแล้วคือบรณีตแล้วก็สวยงามมาก
ถ้าข้างในวิหารว้าวยิ่งกว่านี้อีกค่ะ ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอเข้าไปดูข้างในเลยวิหาร โหคือสวยมากครับ
อย่างที่บอกครับว่าวัดนี้สวยจนไม่รู้จะพูดยังไง

ทุกรายละเอียดท่านเจ้าอาวาสใส่ใจและจัดเต็มมากจริงครับ

โอ้โห

ถ้าให้ผมเดานะครับน่าจะเป็นพระเจดีจุรามณี

ถึงว่ามันจะมีความแบบวิจิตที่มันแตกต่างกัน

ไม่ไหวคือแบบต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายอะ
คือสวยจริงนะครับ
ปั้นที่อยู่ตรงหน้าผมนี้เรียกว่า
ทำให้ผมต้องร้องโอ้โหจริง

รายละเอียดที่ใส่ลงไปเพื่อบอกเล่าจินตนาการของช่างปั้น

สวยงามเกินบรรยายจริงครับ

ผสมผสานกับงานฝีมือช่างล้านนาที่สุดยอด
จนเกิดเป็นวิหารกลางดอยที่งดงามแล้ว

ไปกับเรื่องราวของดอยพระชาญ
และตำนานของพระธาตุกันบ้างครับ

ที่มีซากแท่นหินศิลาแรงตั้งอยู่บนยอดดอย

และร่วมกันสร้างพระธาตุครอบเศษซากเหล่านี้
กลายเป็นพระธาตุดอยพระชาญองค์นี้ขึ้น

หรือมีชาวบ้านมาตั้งบ้านเรือน

มีวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาอยู่

งดงามอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
แล้วมีอีกจุดหนึ่งครับ

จุดนี้เลยนะครับ ชื่อว่าแม่ย่าสุมาลีค่ะ

มีผู้หญิงผมฟู

พระอาจารย์ก็บอกว่าไม่มีเงินนะ

หลังจากนั้นมาก็มีผู้มีจิตศรัทธามาร่วมทำบุญ

จนได้สร้างวัดขึ้นมา ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นคนก็บอกว่า
ก็คือมาแล้วเขาประสบผลสำเร็จ

ใครที่เป็นคอแนวนี้ก็เชิญกันได้เลย

มาถึงทั้งทีขอเวลานอกแป๊บหนึ่งนะครับ
จังหวัดลำปางนี้ยังมีของดีซ่อนอยู่อีกเยอะจริง
เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยวัฒนธรรมประเพณี
และความยิ่งใหญ่ในอดีตมากมาย
ที่เขาบอกว่าลำปางปลายทางฝัน
ผมเชื่อแล้วครับว่าเป็นเช่นนั้นจริง
เรื่องราวทั้งหมดนี้ย้ำกันอีกทีนะครับว่า
เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลเท่านั้น
แต่สิ่งที่เชื่อกันได้เลยนั่นก็คือ
การออกเดินทางไปค้นหาเรื่องราวอันซีนแปลกใหม่
มาให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน
รับรองครับว่าดูแล้วจะต้องร้อง
โอ้โหไทยแลนด์
ง